ติดตามชัดข่าวเที่ยงกันต่อนะครับเรายังคงเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมส่งข้อความมา
ถึงแม้คอสชใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ มาแก้ไขปัญหาทั้งตัวของนักเรียนเอง
แล้วก็ผู้ปกครองแต่คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร

ส่งข้อความเข้ามาหน่อยเพื่อให้ปัญหานี้หมดไปนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ หรือว่าอยากจะส่งมาชื่นชมพี่วินคนนี้ก็ได้นะคะ
เพราะว่ามีพี่วินจักรยานยนต์รับจ้างคนหนึ่ง
เขาเก็บเงินได้เป็นสกุลเงินฟรังสวิส
คิดเป็นเงินไทยเนี่ยสามแสนกว่าบาท

ใช่เขาบอกว่าต้องการจะประกาศหาเจ้าของ
สุดท้ายพบว่าเจ้าของนั้นเป็นนุ่มสวิสเตอร์แลนด์ครับ
นำเงินก้อนนี้ไปขอสาวไทยแต่งงานครับ
นายุทธนาไม้น้อยอายุสามสิบหกปีเป็นชาวตำบลถ้ำแค่ครับ
ที่อำเภอตรการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี
หนุ่มอีสานคนนี้แหละครับมีอาชีพขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง
เขาเอากระเป๋าที่เก็บได้ครับ
พร้อมเงินกับหนึ่งหมื่นฟรังสวิสครับ

หลังจากได้มาจากหน้าสถานทูตสวิสเตอร์แลนด์นะครับ
วันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา

ตนเองขี่จักรยานยนต์รับจ้างอยู่ที่วินท้ายซอย

เมื่อวานนี้ได้ขับรถไปที่หน้าสถานทูต

เก็บมาโดยที่ไม่ได้ตรวจสอบทรัพย์สินภายใน
เพราะว่ามีลูกค้าเรียกใช้บริการตลอด

จึงตรวจสอบทรัพย์สินเห็นเป็นเงินต่างประเทศครับ
โดยที่ไม่รู้ว่ามีมูลค่าเท่าไหร่นะครับ
แล้วก็ตัดสินใจนำกระเป๋าดังกล่าวไปฝากไว้ที่

หรือว่าสวพเก้าหนึ่งประชาสัมพันธ์หาเจ้าของ

ถ้าเกิดเป็นเจ้าของเองน่าจะเดือดร้อนเป็นอย่างมาก

ถ้ามาทำเงินหายในไทยแบบนี้น่าจะเดือดร้อนมากทีเดียวนะครับ
ทางด้านของนายเดียวเนี่ยแล้วก็นางสาวพนาวัน
พรมมณัฐแฟนสาวได้กล่าวขอบคุณ
และมอบสินน้ำใจเป็นเงินให้กับนาย

พร้อมกล่าวว่ารู้สึกดีใจมากที่ได้รับของคืน

โดยไปยื่นเอกสารเพื่อขอจดทะเบียนสมรส
ประกอบกับเป็นช่วงที่ใกล้เวลาปิดทำการ

แล้วก็จะเร่งรีบจนทำให้กระเป๋านั้นหล่นโดยที่ไม่รู้ตัว
เรียกแท็กซี่เดินทางไปแจ้งความที่

จากนั้นคนขับแท็กซี่ก็แนะนำให้โทรศัพท์เข้าไปแจ้ง

ซึ่งเป็นหมายเลขโทรฟรีของสวพ
จนกระทั่งได้รับเงินคืนในวันนี้นั่นเองนะครับ